กระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นก็ได้มีการออกแถลงการแสดงความยินดีต่อการลงประชามติของไทยนะครับที่ได้ผ่านไปอย่างราบรื่น
ในขณะที่วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศไทยก็ได้เชิญคณะทูตเข้าฟังการบรรยายเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
พร้อมกับเปิดโอกาสให้สักถามแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวางนะครับ
โดยในดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้กล่าวว่าการออกเสียงประชามติครั้งนี้มีความโปร่งใสและก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล
ประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์อย่างเสรี และรัฐบาลเชื่อว่าผลประชามติได้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริง
โดยมีคณะทูต แปดสิบ คนจาก สี่สิบเอ็ด ประเทศ โดยในจำนวนนี้มีเอกอัครราชทูตจาก สิบ ประเทศเข้าร่วมฟังการบรรยาย
ขณะที่บรรดาทูตก็ได้ให้ความสนใจกับขั้นตอนการร่างกฎหมายลูก แล้วก็บทบาทของพรรคการเมืองต่อจากนี้
รวมถึงได้แสดงความกังวลว่าในอนาคต รัฐบาลอาจจะประกาศยืดระยะเวลาช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
สมาชิกวุฒิสภาจะมีอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรออกไป
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายสุภชัยยาวประภาสสมาชิกกรทและนายเจตโทนวนิกที่ปรึกษากรทก็ต่างยืนยันนะครับว่า
ทางกรทได้มีการจัดวางโรดแมพสำหรับร่างกฎหมายลูกเป็นอย่างดี และจะมีการเชิญพรรคการเมืองร่วมหารือ
ส่วนช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีนั้นจะไม่มีการขยายเวลาออกไปอย่างแน่นอน
ซึ่งภายหลังจากการบรรยายนายดอนก็ได้ตอบคำถามสื่อมวลชน ถึงภาพรวมความเข้าใจของต่างประเทศ
ต่อผลประชามติว่าหลายประเทศเข้าใจสถานการณ์ภายในไทยเป็นอย่างดี แล้วก็ได้แสดงความชื่นชมชาวไทยที่ออกมาแสดงเจตนารมณ์ผ่านการออกเสียงประชามติ

ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ รัฐบาลญี่ปุ่นจะยังคงสนับสนุนความพยายามของไทย ในการฟื้นฟูประชาธิปไตย พร้อมใช้มาตรการที่จำเป็น เพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยของชาวญี่ปุ่น และการดำเนินงานที่ราบรื่นของบริษัทญี่ปุ่นครับ